คุณผู้ชมดูเรื่องนี้เป็นคลิปที่ถ้าเกิดว่าชาวพุทธได้ดูแล้วหลายคนไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
สายหัวเลยฮะกับผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่าเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์
ถูกต้องคือเรื่องนี้คุณผู้ชมมันกลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีคนเชื่อจริงด้วยเนี่ยนะคะ
เพราะว่าพระมหาภัยวันเนี่ยโพสต์คลิปพิธีนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปนี้กันค่ะ
กับข่าวนี้นะคะอดีตสสอ้างตัวเป็นพระศาสดาองค์ที่ห้าค่ะ ครับ ข้าได้เสด็จลงมาจากสวรรค์แล้ว แจ้งประกาศ ให้ดวงจิตวิญญาณ
ทุกดวง เทพเทวดาทุกชั้นฟ้า ชาวโลกทุกคนว่าข้า พระศรีอริยเมตไตรผู้จะมาช่วยทุกคนรอดมาถึงโลกนี้แล้ว
โอ้โหประกาศตั้งตนแบบนี้เลยเหรอคุณ

เสด็จลงมามาช่วยทุกคนที่เชื่อให้ทุกคนนั้นรอด
เพราะเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นพระศรีอริยไตรเมษ
เมตไตร เออโอ้ เออ
ดูคลิปนี้เนี่ยหลายคนก็สายหัวเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นมันจะต้องตรวจสอบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วคนเข้าไปดูคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อะเดี๋ยวให้ดูคลิปกันแบบเต็มอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ
แจ้งประกาศ ให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวง เทพเทวดาทุกชั้นฟ้า ชาวโลกทุกคน
ว่าข้าพระศรีอริยเมตไตรผู้จะมาช่วยทุกคนรอดมาถึงโลกนี้แล้ว
บัดนี้เป็นต้นไปแจ้งให้ดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงในไตรโลกธาตุและเขตแดนโลกธาตุ
รับรู้รับทราบว่าข้าพระศรีอาริยเมตไตรได้เสด็จลงมาสมบูรณ์แล้ว
ในนามศาสดาองค์สุดท้ายของพระธนกรรม ในนาม พระศรีอาริยเมตไตร
ขอจบประกาศตนเป็นศาสดาณบัดนี้เป็นต้นไป

ทุกดวงจิตวิญญาณรู้รับรู้รับทราบ

แล้วก็สิทธิ์คนต่างที่นั่งฟังอยู่ก็พูดว่าอะไรนะ

คลิปนี้ค่ะพระมหาภัยวันเนี่ยนะคะ

แล้วในแคปชั่นที่พระมหาภัยวันเขียนเอาไว้
เขียนบอกว่าขอประกาศให้ชาวพุทธได้ทราบว่า
บัตรนี้พระศรีธัญญาเอ้ยไม่ใช่
พระอริยเมตรัยได้มาอุบัติแล้ว
นี่คุณผู้ชมคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอุ๊ยทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะ
ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าพิธีกรรมนี้ค่ะ
จัดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เองปลายเดือนกุมภาพันธ์
ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
แล้วก็เป็นพิธีประกาศศาสดาผู้นำจิตวิญญาณ
กุศลอริยเมตรัยณสวนธรรมชาวศรีวิลัย
ซึ่งอยู่ที่หนองบัวลำพูและเท่าที่ดูเนี่ยคุณผู้ชม
คนเนี่ยมาร่วมพิธีเยอะนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในคลิปนี้ ครับ
มันกลายเป็นคำถามไงใครใครใคร
คุณคือใครที่กล้าที่จะประกาศตนเป็นพระศรีอริยเมตรัย
เพราะจริงพระศรีอริยเมตรัยหรือว่าพระศรีอาริเนี่ย
เป็นพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
พระองค์ที่ห้าและองค์สุดท้ายแห่งภัทรกัปนะฮะ
อันนี้ถือว่าสำคัญมากถ้าพูดถึงเรื่องของพระพุทธศาสนานะ
แล้วคุณเป็นใครคุณถึงกล้าพูดแบบนี้
ใช่ค่ะคือคนที่อยู่ในคลิปคนนี้เนี่ยค่ะ
คือนายกุศลศรีอาริยะศรีอารวงศาหรือว่ากุศลหนีเทศ
เขาเป็นใครเขาเป็นอดีตสอสอชื่อดังของสุโขทัยค่ะ
เอาอยู่พักไหนล่ะนี่สังกัดพักกิจสังคม
นานแล้วนะ นานแล้วปีสองหกอะคุณแล้วก็ปีสามหนึ่ง
ย้ายไปอยู่พักความหวังใหม่แล้วก็เป็นสสช่วงปีสามเก้า
รวมถึงเป็นคนก่อตั้งพักเกษตรมหาชนพักไทยเป็นไทย

แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในวงการการเมืองแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสารรัฐธรรมนูลสั่งยุบพักคนขอปลดหนี้
ตั้งแต่ปีห้าเก้าวันที่สามสิบมีนาคมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
เรื่องที่โดนยุบพักเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ได้จัดทำรายงาน

เพื่อพัฒนาพักการเมืองให้ถูกต้องให้ตรงความเป็นจริง

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็ไปสอบถามพระมหาภัยวัน

ท่านบอกว่าเห็นคลิปนี้มีคนส่งมาให้ดูนะ
แล้วก็เลยจะขอตีแผ่จะตักเตือนคนที่หลงเชื่อ
เพราะว่าตามหลักคำสอนของพุทธศาสนามันเป็นไปไม่ได้
ที่พระศรีอริยเมตรัยจะมาเกิดในยุคของพระพุทธเจ้า
อันนี้คือตามหลักคำสอนเลยเดี๋ยวฟังพระมหาภัยวันหน่อยค่ะ

ดาอะไรมาอุบัติมันเลอะเทอะเปื้อนนะคืออาตมาอยากให้สติว่าเวลาคนเขาแอบอ้างอะไรว่าเป็นคนพิเศษเนี่ย
มันอย่าไปเชื่อกันง่ายขนาดนั้น ให้รู้จักศึกษาหา
คือพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าตามหลักศาสนา
คือเรามีพระพุทธเจ้าอยู่แล้วท่านปรินิพพานไปแล้ว
ดังนั้นก็จะไม่มีแล้วพระศาสดาที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่

แล้วก็พระมหาภัยวันเมื่อกี้ที่ท่านพูดไงบอกว่าโสสิโสสิเนี่ย
จริงท่านก็คอมเมนต์ด้วยนะแปลว่าเอียงของมันวะ
ก็มีคนไปตอบเยอะค่ะคุณผู้ชม
บางคนก็บอกว่าโอโสอีสานเนี่ยแปลว่าปล่อยวางไหม
บางคนก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่ภาษาอีสานแปลว่านินทาสุมหัวคุยลับหลัง
บางคนก็บอกว่าโสสิโสสิมันคือสองสี่หรือเปล่า

เรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมตามพุทธธรรมนายอายุพระพุทธศาสนา
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะยืนยาว ห้าพัน ปี
ทีนี้หลังจากนั้นจะต้องรอยุคของพระศรีอริยเมตรัย
พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าเสด็จมาโปรดสัตว์
แต่ก็เนี่ยค่ะทำไมอะทำไมนายกุศลศรีอริยะ
ถึงมาอ้างว่าเป็นพระศรีอริยเมตรัย

เพราะยังไม่ถึงครบกำหนด ห้าพัน ปีอะไรแบบนี้นะฮะ

สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเราได้พยายามสอบถาม
ไปถึงตัวของนายกุศลเลยนะครับ
สอบถามกับอดีตนักการเมืองในจังหวัดสุโขทัยหลายคนด้วย
ทั้งนางอนงวัลเทพสุธินนักการเมืองหลายสมัย
ถึงพฤติกรรมความนับถือศาสนานะฮะ
แต่ว่าทีนี้คนสนิทของนางอนงวัลก็บอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่านางอนงวัลไม่สะดวกที่จะพูดคุยเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็มีภารกิจต้องเดินทางไปจังหวัดบุรีรำด้วยนะครับ
เพราะเห็นเป็นอดีตสสสุโขทัยใช่ไหม
เราก็ถามคนสุโขทัยนะคุณอนงวัลนะครับ
ปรากฏว่าคุณอนงวัลไม่ว่างนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อสอบถามนักการเมืองหลายคน
ทั้งของพักเพื่อไทยและเพื่อนสอสอที่อยู่ในวงการเมืองมานานนะครับ
ว่ารู้จักนายกุศลใช่ไหมแล้วก็พฤติกรรมของนายกุศลเป็นยังไง

คือจริงไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยมานานนับสิบปีแล้ว
ก็เลยไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ส่วนเรื่องของความฝักไฟหรือว่าความจะตั้งตนเป็นศาสดาของศาสนานั้น
โอ้โหเพื่อนสอสอหลายคนที่เคยรู้จัก
เขาบอกว่าพวกผมไม่ขอแสดงความคิดเห็นดีกว่า

เอาทีนี้เอายังไงดีล่ะคุณสืบสกุล
เพราะว่าในเมื่อถามเพื่อนสอสอแล้วไม่ได้คำตอบ
นักข่าวของเราก็เลยอะไปดูแล้วกัน
ไปที่สถานที่ที่นายกุศลหมีเทศอดีตสสคนนี้
เขาประกาศประกาศประกาศศาสดาทำพิธีอ้างตัวแบบนี้เนี่ยนะคะ
นั่งแท่นประกาศว่าเสด็จมาจากสวรรค์ในนะฮะ

เห็นไหมมีป้ายไวนิลขนาดใหญ่สวนธรรมชาวศรีวิไล
ที่หนองบัวลำพู นักข่าวของเราก็ขับรถเข้าไป ครับ
สองข้างทางนี่เป็นป่าไปหมดเลยเนี่ยนะคะ

ใช่นี่เข้ามาถึงบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งเก้าห้าเนี่ยแหละค่ะ
มันเป็นบ้านปูนเหมือนกับกำลังจะสร้างกำลังจะต่อเติมใช่ไหมคะ
เนี่ยมีไวนิวขนาดใหญ่เขียนไว้
เขียนเอาไว้ว่าประกาศศาสดาผู้นำจิตวิญญาณ
กุศลศรีอารยะเมตรัยณสวนธรรมชาวศรีวิไลยี่สิบหกถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีหกสี่ครับ

แล้วในบ้านเนี่ยเมื่อกี้ที่ดูก็มีโต๊ะบูชามีพระพุทธรูปมีพญานาค
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามผู้หญิงคนหนึ่ง
อ้างตัวว่าเป็นเจ้าสำนักชื่อว่าท่านแม่มณีแก้ว

ซึ่งเธอก็ให้เบอร์โทรศัพท์กับทีมข่าวมานะ
ทีมข่าวของเราก็รีบกดเลยโทรไปหา
จะสอบถามข้อได้จริงที่เกิดขึ้น

เจอค่ะแต่แต่ปลายสายบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวมาใหม่ได้ไหมสามสิบมีนานี้ปลายเดือนเลยนะคุณ
นี่คือนายกุศลรับสายจริงใช่ไหม
นี่รออีกยี่สิบวันค่ะคุณผู้ชม

เพราะจะมีพิธีของทางสวนธรรมศรีวิรัยด้วย
นักข่าวมาพร้อมกันเลยสิเดี๋ยวเราก็ทำพิธีอยู่สัมภาษณ์ไปเลย

เนี่ย แล้วนอกจากนี้นะไหนทีมข่าวของเราไปแล้ว
ก็เลยไปดูจุดที่นายกุศลเนี่ยประกาศทำพิธีเนี่ยแท่นตรงนี้ค่ะ
มันเป็นเหมือนกับเป็นย่าคาใช่ไหม
ซ้อนกันสูงอยู่ใต้ต้นไม้

เมื่อกี้ที่อยู่ข้างนอกที่ใต้ต้นไม้เนี่ย

คุณคิดดูว่าภาพมันจะไปเหมือนใคร
เหมือนที่พระพุทธเจ้าประกาศใต้ต้นไม้นะ
ค่ะทีนี้มันมีข้อมูลด้วยนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีหน่วยงานในพื้นที่ลงไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวนี่แหละของกลุ่มบุคคลที่ประกาศศาสดา
เป็นผู้นำจิตวิญญงจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ
ก็คือมันอาจจะมีแนวโน้มไหม
ว่าจะเป็นภัยคุกความต่อความมั่นคงต่อสถาบันหลักของชาติ
แล้วก็จะเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงให้คนหลงเชื่อหรือเปล่า

ใช่บางคนอาจจะเสียตังค์ไงเสียทรัพย์สินเงินทอง
แล้วก็การจัดกิจกรรมแบบนี้คุณคนมารวมตัวกันเยอะ

มันก็ยังไม่ได้ยกเลิกใช่ไหม ทีนี้ค่ะก็เลยกลัวว่ามันจะกระทบหลายฝ่าย ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องไปติดตามไปตรวจสอบการจัดตั้งกลุ่ม
การจัดกิจกรรมของกลุ่มนี้แล้วพอเมื่อวันที่สิบหกกุมภาที่ผ่านมา
ตำรวจสนสพหนองบัวลำพูเนี่ยนะคะก็มาที่บ้านหลังนี้
เจอกับผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวนะ
แล้วก็แนะนำตัวเองบอกว่าชื่อธีรยุทธ์เป็นเป็นพันโทธีรยุทธ์
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยชื่อแม่มณีแก้วก็นั่งสนทนากันถามถึงเกี่ยวกับพิธีเนี่ยแหละค่ะ
การประกาศศาสดานี่แหละ
ทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าอ๋อเนี่ยเราได้นำธรรมะนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย
มาใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองและประสบความสำเร็จแล้วมีความสุข
จากการปฏิบัติธรรมจากการมีสมาธิ
ถ้าคุณปฏิบัติธรรมคุณมีสมาธิแล้วคุณบอกต่อคนอื่น
ให้ปฏิบัติธรรมทำความดีอะไรมันก็ว่ากันไป
อันนั้นมันได้ไงไม่ผิดไงแต่การมาตั้งตนประกาศศาสดา

ถึงขนาดจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่แล้วนะครับ
อาจจะต้องตรวจสอบเรื่องของการหลอกลวงประชาชนอีกต่างหากด้วย
จริงอันนี้ไม่ต้องรอถึงวันที่สามสิบหรอกเนาะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้แหละไม่ต้องรอไปถึงวันทำพิธีอะไรนั่นหรอกนะฮะ